จังหวัดปราจีนบุรีค่ะถูกน้ำป่าพัดเข้ามาในพื้นที่
ตามหากันตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะจนถึงวันนี้ค่ะ
วันที่สี่พฤศจิกายน พบศพแล้วนะคะสองศพด้วยกัน
ก็คือศพของตายายคู่หนึ่งที่ถูกน้ำพัดหายไปนี่แหละนะคะ
วันนี้ค่ะเป็นการค้นหาวันที่สี่
เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
ชาวบ้านช่วยกันระดมออกค้นหาสองตายายนะคะ
คุณตาชื่อว่าคุณตาสำเนียงอาถมพรมราช
ส่วนคุณยายค่ะชื่อว่านางโออธมพรมราช
ถูกน้ำซัดหายออกไปจากบ้านนะคะนับจนถึงวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ
ซึ่งช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก่อน
ว่าพบศพสองตายายแล้วอยู่ริมคลองลำพญาธาน
เข้าไปตรวจสอบเลยค่ะก็ต้องเดินผ่านโครนผ่าน
ซากต้นไม้ที่ถูกกระแสน้ำป่าเนี่ยพัดมาทับถมกัน
สุดท้ายแล้วไปพบศพจริงพบศพคุณตาก่อนนะคะ
คุณตาสำเนียงค่ะถูกเศษซากต้นไม้ทับร่างที่คลองลำพญาธานจริง
และจุดที่พบอยู่ห่างจากบ้านสามกิโลเมตรคือน้ำอะค่ะ
ด้วยความแรงของมันนะคะซัดร่างของคุณตามาไกลจากจุดที่หายไปสามกิโลเมตร
หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะได้เดินย้อนขึ้นทางต้นน้ำ
ขึ้นไปอีกประมาณสามร้อยเมตรไปพบศพคุณยายค่ะ
คุณยายโอนะคะถูกซากกอไผ่ทับสูงประมาณสามเมตร
ก็ต้องลื้อซากกอไผ่ออกมาก่อนเอาศพทั้งคุณตาคุณยาย
ให้แพทย์ชนสูตรที่วัดอุดมพฤกษารามหรือวัดวังมือ
จากนั้นพี่น้องค่ะก็ตัดสินใจตั้งศพทั้งคุณตาคุณยาย
ไว้ที่วัดแห่งนี้บรรยากาศในช่วงที่พบศพ
และช่วงประกอบพิธีทางศาสนา เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะลูกสาวค่ะเฝ้าติดตามหาร่างของคุณพ่อคุณแม่
มาตลอดสี่วัน และหลังจากที่พบศพค่ะเนี่ยค่ะ
ลูกสาวร้องไห้จนแทบจะเป็นลมแบบนี้นะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งศพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็คือนายนพดลสำรานผล
เป็นเจ้าหน้าที่ทางหลวงกบินบุรี คุณนพดลเนี่ยนั่งเจตสกีเข้าไป
เพื่อปิดระบบไฟฟ้าที่อุโมงเชื่อมผืนป่าเขาใหญ่ทับลาน
เป็นการป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้ารัดวงจรแต่ช่วงที่ปฏิบัติงานนะคะ
ถูกกระแสน้ำพัดเจ็ตสกี จมแล้วร่างของคุณนพดลก็จม
หายไปพร้อมเจสสกีนั่นแหละพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวรพันธ์สุวรรณนุช
ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเชิญพวงมาลาหลวง
พวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพ
พร้อมกับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะซึ่งครอบครัว
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
การฟื้นฟูสภาพความเสียหายจากอุทธกภัยเจ้าหน้าที่เอ่ย
เอ่ยช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่า
ถล่มพื้นที่อำเภอนาดีก็จะต้องตักดินโครนค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่มากับน้ำก็คือโครนนะคะมันเข้าไปอยู่ในบ้านคนค่ะ
และรอบบริเวณบ้านแล้วก็ต้องใช้น้ำเนี่ยล้าง
คาดว่าน่าจะใช้เวลาทำความสะอาดนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ช่วยชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ช่วยตัวเองด้วยเนี่ยนะคะน่าจะไม่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนการเยียวยาอื่นนะคะทางจังหวัดเองก็บอกว่า
เดี๋ยวจะจัดการให้จะตามมาหลังจากนี้หลังจากขั้นตอนการฟื้นฟูค่ะ